อันนี้ก็ซื้อของแล้วมีปัญหาเหมือนกันจากซื้อบ้านแล้วมีปัญหา

คุณพิมพ์ริพายขายปลาทูนึ่งฮะ
ปรากฏว่าพอไปส่งถึงบ้านลูกค้ามันอาจจะกลายเป็นปลาทูเค็ม

นานเกิน มันเน่าแล้วเนาะ เนี่ยดูดิ อันนี้ต้องเคลมนะเนี่ย ดูดิ

สภาพทรงเคมจ้า
มันก็ต้องมันต้องใส่แช่เย็นมานะ

ว่าตอนขายเป็นยังไงกับตอนที่มาส่งเป็นยังไง
คือตอนคุณพิมพ์ริพายขายเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่าซีลอย่างดี ใช่ ไม่มี อากาศเข้าไป ซีลสุญญากาศ เขาบอก อ่าใช่ตัวใหญ่แล้วถ้าแบบนี้อืม
ฝั่งซ้ายมือถ้าจะส่งอะผมเคยสั่งจากน้องที่อยู่ภาคใต้ ครับ
เป็นเพื่อนของภรรยานะเขาแช่เย็นมาถึงดี
อัดอัดน้ำแข็งมาเต็มเลย ผมเอามาแช่เย็นต่อโอ้โหอยู่ได้ครับ
แต่คลิปทางขวานี่เขาเขียนเพื่อนรักเล่นกูแล้ว
นี่แหละครับปรากฏว่าทางขวาเนี่ยคือศูนยากาศก็
ไม่รู้มันมันสูญเสียความเป็นศูนยากาศ
จากการขนส่งจากความร้อนหรือจากอะไรหรือเปล่า
สำคัญคือเปิดมาเนี่ยเขาถ่ายคลิปเลยไม่มีการดู

มีแต่ถุงปลาทู ไม่มีก็น่าจะเน่าครับ
ได้ของเมื่อไหร่รู้ไหม ไอ้ปลาทูนึ่งเนี่ย ได้สิบหกว่ะ ได้เมื่อไหร่คะ

ผ่านไปมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ปลาทูนึ่งมันก็น่าจะเป็นปลาทูหอมหรือปลาทูเค็มแล้ว
นะฮะแต่ปลาทูหอมหรือปลาทูเค็มมันยังกินได้
ติดต่อไปปั๊บก็มีการนะฮะบอกเดี๋ยวเขาจะคืนเงินให้
คือคุณพิมริพายเนี่ยขายของต้องบอกว่าคือมันก็มีดราม่าเยอะแต่
แต่จุดที่เขาแก้ปัญหาดีอยู่อย่างสำหรับในมุมลูกค้าคือ
เขาจะเคลมเปลี่ยนให้ทันทีนะหรือไม่ก็คืนเงิน
ใช่ อ่านี่แหละฮะดราม่านี้ครับปลาทูครับ
ค่ะ ไม่ตรงปก นะคะ อืม